ปัญหายึดที่ดินในพม่ายังคงเป็นปัญหาหนักที่ชาวบ้านเรียกร้อง
เร่งหาทางแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่านักเคลื่อนไหวต่างมองว่าประเด็นปัญหาเรื่องนี้มีความซับซ้อน

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเผชิญหน้า
ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับทหาร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือนาข้าวและบ่อเลี้ยงปลาบางส่วนที่ชาวบ้านร้องเรียนว่า
ถูกรัฐบาลยึดไปให้บริษัทเอกชน
นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างของปัญหาการยึดที่ดินทำกินของชาวบ้าน
รัฐบาลทหารพม่าได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ
เพื่อยึดที่ดินจากเกษตรกร

ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพ

ทหารได้ยึดที่ดินทำกินไปมากกว่า สองพันห้าร้อย ไร่

นายเสงวินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบุว่า
ชาวพม่าร้อยละเจ็ดสิบห้าทำอาชีพเกษตรกรรม
และในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เดือดร้อนจากประเด็นนี้
และเมื่อรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาก็ต้องทำให้ถูกต้อง

เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียร้ายแรง
และจะเร่งแก้ปัญหาการยึดที่ดินให้ได้ทั้งหมด

แต่การแก้ปัญหาครั้งนี้อาจจะหมายถึง

และบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสายสัมพันธ์กับกองทัพ
ซึ่งอาจทำให้นางซูจีต้องชนกับทหาร
และอาจส่งผลให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยในพม่า
ต้องพบกับอุปสรรค And convoluted. Thankfully, at

แต่ก็ต้องขอบคุณสอสอที่ออกนโยบายการใช้ที่ดินใหม่
ขณะที่ชาวบ้านที่ไม่รู้หนังสือหรือรู้กฎหมาย
จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากภายนอก
จึงจะทำให้งานนี้สำเร็จได้
โดยก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่ถูกยึดที่ดิน
มักจะขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลท้องถิ่น
หรือยื่นเรื่องไปยังสภาโดยตรง
ซึ่งรัฐบาลทหารพม่าก็รับเรื่องร้องเรียนเหล่านี้ไว้

โดยมีไม่ถึงร้อยละสิบที่ได้รับการแก้ไข
ขณะที่รัฐบาลของนางซูจีมีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจ
เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะ
โดยในเดือนมิถุนายนเพียงเดือนเดียว
พื้นที่ราว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่
ซึ่งถูกยึดไปเป็นของบริษัทไอยาวดีเดลต้า
ได้ถูกส่งคืนให้แก่ชาวบ้านแล้ว สามร้อยยี่สิบสี่ คน အမှန်ကတော့ဒါကတော့နိုင်ငံ။
ขณะที่นายมิ้นเสงเจ้าของบริษัทออชาดจำกัดระบุว่า
ที่ดินที่เขาได้มาจากรัฐบาลทหาร
ไม่ได้เป็นของเกษตรกรคนใดมาก่อน
โดยมีภาพถ่ายทางอากาศมาเป็นหลักฐาน
แต่หากเกษตรกรคนใดสามารถพิสูจน์สิทธิ์ของตัวเอง
และมีหลักฐานการครอบครองที่ดินตามกฎหมายได้
เขาก็พร้อมจะคืนที่ดินให้

ใบเสร็จภาษีที่ดินสัญญากู้ยืม
หรือแม้แต่หนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ดินของชาวบ้าน
มักจะสูญหายไปกับภัยพิบัติไซโคลนนากิส
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกือบทั้งหมด
ส่วนตานฉินเกษตรกรในพื้นที่วัย หกสิบ ปีคนนี้เล่าว่า
เธอเคยมีที่นากว่า ห้าสิบ ไร่
แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชีวิตเธอต้องเปลี่ยนไป
เมื่อรัฐบาลทหารพม่าแจ้งเธอว่า

ทุกวันนี้ครอบครัวของเธอต้องอาศัยอยู่ในเพลิงพักชั่วคราวริมถนน

ขณะที่สามีวัย หกสิบเจ็ด ปีของเธอ
ปั่นจักรยานไปขายถั่วเหลืองหาเลี้ยงครอบครัว
เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการเงินชดเชย
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม
สิ่งที่เธอต้องการก็คือได้ที่ดินที่เคยเป็นของเธอกลับคืนมา เพื่อจะทำ